ทำให้ล่าสุดนำท่าเรือเพียงแค่คะแนนเดียวครับ
ชนบุรีนะครับเจอกับทางศรีสะเกดครับ
อันดับเก้าของตารางนะครับชมบุรีเป็นจ่าฝูงนัดที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ
ได้เล่นในบ้านด้วยครับชนบุรี เริ่มเกมไปสามนาทีครับ

จากอภิรักษ์แก้วศรีใสนะครับแปรบอลแบบจ่อๆเข้าไป
แล้วก็ทีมเยือนครับนำสองหนึ่งจากณัฐวุฒิ หมัจจลานะครับ
ลูกนี้เนี่ยสกัดเข้าประตูตัวเองครับนาทีสิบสี่
แล้วก็ สองสอง ครับพีรพัฒน์แก้ววิไลนะครับ ก่อนหมดพีเดียดแรกนาทีเดียว
แล้วก็มาพีเด็ดที่สองครับไม่ถึงนาทีบูเวฟพลิกนำบ้าง สามสอง จากซาป้า
แล้วก็ทีสามสิบเอ็ดครับศรีสะเกษตีเสมอสามสามช่วงท้ายหนีตกชั้น
นี่ศรีสะเกดเล่นโอ้โหไม่กลัวจริงครับโปรแกรมเจอทีมใหญ่ที่พวกเขาทำได้ครับ
กองล่าเลก้านะครับยิงลูกนี้ และถัดมานาทีเดียวบูเอฟนำอีกครั้งนะครับ
สี่สาม จากธิรพัฒน์แก้ววิไลนี่ก็ยิงเป็นเข้าเหมือนกันครับ
จากคริสเตโนดูอาเต้ครับ สี่ต่อสี่ ลูกที่ ยี่สิบสาม
ซีซั่นนี้ของคริสครับ หมุนพลิกลูกนี้ศรีสะเกษ
ดูจังหวะการผ่านบอลยิงพลิกนำครับนาทีสามสิบห้า
ขึ้นนำห้าต่อสี่จากสามารถการพักดีครับ ยุ่งเลยครับ
เหลือนำการท่าเรือเพียงแค่แต้มเดียวแล้วก็เหลืออีกสามนัดในซีซั่นนี้ให้ลุ้นแชมป์กันครับ
ราชนาวีก็หนีตกชั้นเหมือนกันเจอทีมในโซนท้ายตารางเหมือนกันเอาชนะ
เกษมบัณฑิตไปห้าต่อหนึ่งแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามเสมอกับสมุทรสาครไปสี่ต่อสี่แบบ
น่าชนะเพราะว่านำห่างก่อนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถจะปิดเกมได้ครับ